สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ประเทศขยับครับ
เรื่องแรกก่อนคือโรงเรียนเปิดแล้ว ยกเว้นที่สมุทรสาคร
แต่ว่า โรงเรียนเปิดแล้วก็ยังมีคำถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่
ว่าเดือนกว่าๆที่มีการ สอนออนไลน์เรียนออนไลน์กันนั้นเนี่ย
โรงเรียนประหยัดเงินไปได้เยอะหลายเรื่อง ผู้ปกครอง ก็มีภารกิจขึ้นมาเยอะ
ยังไม่เห็นว่ากระทรวงศึกษาจะ มีมาตรการที่จะเยียวยาทำยังไง
ที่จะให้สถานศึกษาโรงเรียนเยียวยาพ่อแม่ผู้ปกครอง
เช่น เก็บเงินค่าเทอมครั้งต่อไปลดเปอร์เซ็นต์ลงมาหน่อยไหม
เสมือนคืนเงินมาให้ส่วนหนึ่งเพราะว่าโรงเรียนประหยัดไปเยอะ
แต่ว่ากระทรวงศึกษายังยังไม่หือไม่อือไม่ไม่มีเสียงตอบอะไรทั้งสิ้นครับ
เรื่องที่สอง วันนี้เป็นวันที่กิจกรรมกิจการหลายอย่าง เปิดได้
แต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่าถึงแม้จะเปิดได้อย่าไปคิดว่า เขาจะมีรายได้กลับคืนมาทันที
ภัตตาคารอาหารร้านค้าถึงแม้จะเปิดได้ไปถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรก็ตามแต่
ก็ยังซึมอยู่ ยังซึมอยู่บรรยากาศยังซึมอยู่
คนไม่ได้กระดีกระดาว่าจะต้องออกมาใช้เงิน
ฉะนั้น ความทุกข์สะสมความเครียดสะสมความลำบากเดือดร้อนสะสมยังเดือดร้อนกันอยู่
ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่ในข่ายที่ว่าจะได้รับการเยียวยาเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะเลยครับ
แต่ว่าคนที่ไม่อยู่ในข่าย เขาก็เดือดร้อน การเดือดร้อนสะสม ก็มาแผลงฤทธิ์เอาวันนี้หลายประเด็นเลยครับ
ที่แผลงฤทธิ์วันนี้ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ตอนสิบโมง มีกลุ่มบูรณาการแรงงานสตรี
กลุ่มบูรณาการแรงงานสตรีเขาจะเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล เขานัดหมายกันตรงประตูสี่
เขาไปทำไมครับเขาบอกว่าเขาไปทวงถามมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้หญิงทำงาน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็ ยังงงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแยก กลุ่มของผู้หญิงทำงานออกมาต่างหาก
นี่คุณสุนี ที่ที่ถือว่าเป็นแกนนำคนหนึ่ง
ฉะนั้นต้องไปฟังดูว่ากลุ่มผู้หญิงทำงานเหล่านี้เขาได้รับผลกระทบยังไงทำไมในการเยียวยาจึงมีปัญหาเรื่องขาดตกบกพร่อง
นี่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง สมาคมคราฟเบียร์
คราฟต์เบียร์นี่คือการทำเบียร์ของสไตล์อเมริกันเขาครับ
มันจะเป็นการทำผลิตเบียร์ที่โรงงานไม่ใหญ่นักเป็นโรงงานเล็ก
คราฟเบียร์ที่คนไทยรู้จักก็คือมีมีเบียร์สดหลายยี่ห้อ ซึ่งตอนนี้แอลกอฮอล์ขายไม่ได้ พอขายไม่ได้
เขาจะไปบอกว่าในฐานะผู้ประกอบธุรกิจสุจริต ผู้เสียภาษีให้รัฐ ในฐานะคนดื่มคนขายและผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ที่รับผิดชอบต่อตนเองและสังคมเสมอ
เราจะไปทวงถามถึงความเป็นธรรมด้วยกัน
ถ้าดูไปในรายละเอียดเนี่ยของผู้ประกอบอาชีพนี้

เขาไม่ใช่คนที่เรียกว่าค้าขายเครื่องดื่มน้ำเมา
แล้วก็เราจะไปสนใจไม่มองผ่านไม่ได้
เพราะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ประกอบการรายย่อย
ที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคราฟต์เบียร์จำนวนไม่น้อยกว่าหกร้อยร้านค้า
มีผู้ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า หกพัน ราย
ประมูลค่าความเสียหายขั้นต่ำที่เกิดขึ้นเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อเดือน
ปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทั้งระบบธุรกิจ
ตั้งแต่ผู้นำเข้าตัวแทนจำหน่ายบริษัทขนส่งบริษัทที่ให้เช่าคลังสินค้าร้านค้าพนักงานประจำ
และพนักงานลูกจ้างรายวัน แล้วเขาก็แยกออกมาว่าอย่างร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
ไม่สามารถระบายสินค้าเบียร์สดได้ เพราะว่ามีต้นทุนสูงและมีอายุสินค้าสั้น
สอง ร้านค้าไม่สามารถจำหน่ายเบียร์สดในบรรจุภัณฑ์อื่นเพื่อให้ลูกค้านำไปบริโภคที่บ้านได้
เออเพราะว่าผิดพรบภาษีสัมปสามิตร
ข้อสามร้านค้าไม่สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้
เนื่องจากผิดกฎหมาย ห้ามซื้อขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางออนไลน์อันนี้เขาก็ขายไม่ได้
แล้วข้อสี่ การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ห้ามเพียงร้านค้าโพสต์ประชาสัมพันธ์
อันนี้โพสต์ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นท่านฟังตรงนี้ดีๆนะ
วันนี้คราฟต์เบียร์จำนวนหนึ่งที่ถูกนำเข้ามาบางส่วน ยังค้างอยู่ที่ท่าเรือ
เพราะผู้ประกอบการไม่รู้ว่าไปเอาออกมาแล้วจะจำหน่ายออกไปยังไง
บางรายไม่ยอมจ่ายเงินค่าสินค้านำเข้า บางรายสั่งเบียร์สดเข้ามาแล้วค้างอยู่ที่ร้านไม่สามารถจำหน่ายได้
ถึงขนาดจะต้องออกมาเททิ้งกันทั้งถัง
เบียร์สดจะมีช่วง วงจรที่จะบริโภคเนี่ย ได้ในเวลาจำกัด
หลังจากนั้นมันก็จะหมดอายุจะเสียรสชาติ
แน่นอนว่าการเทเบียร์ทิ้งทั้งผู้ขาย จะขาดทุนเต็มๆ
แล้วเบียร์ถังหนึ่งมีราคาตั้งหลายหมื่นบาท
นี่ผู้ประกอบการ ที่เขาสั่งคราฟเบียร์เข้ามาขาย

มีสิบโมงกลุ่มหนึ่งเที่ยงกลุ่มหนึ่งบ่ายโมงกลุ่มหนึ่ง
เขาทิ้งเวลาระยะเวลาห่างกัน
เรียกว่านักข่าวชุดเดียวเนี่ยวิ่งลอกได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มนักร้องนักดนตรีอาชีพอิสระ

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกับที่คุณไข่เคยมาร้องผม
แล้วไปร้องต่อพลเอกนัทธพงศ์นาคพาณิชย์

เราขอทวงสิทธิ์สิ่งที่รัฐบาลชดเชย นักร้องนักดนตรีเป็น
อาชีพสุจริต เหมือนกับอาชีพอื่นๆ ถึงเวลาที่พวกเราอาชีพ
นักร้องนักดนตรีจะทวงถามความเป็นธรรม อันนี้ก็น่าจะ
เป็นปัญหาเรื่อง ผลจากการเยียวยารอบแรก เพราะว่าได้ยิน
ว่าผลจากการเลือกยาล็อกแรกนักร้องนักดนตรีศิลปินพวก
นี้ ตกสำรวจครับ ไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับเงินคราวแรกอะ
สามเดือน ฉะนั้นคราวนี้เขาก็มาร้องเรียนกันอีกทีหนึ่ง
ว่า เขาควรจะได้รับสิทธิ์ยังไง อันนี้หลายกลุ่มมากครับ
ทั้งหมดเนี่ย รัฐบาลต้องมีคำตอบครับ
ผมว่ารัฐบาลก็มีคำตอบอยู่แล้วนะแต่ละกลุ่ม
แต่เนื่องจากว่าการอธิบายการให้ความกระจ่างกับประชาชนเนี่ย
รัฐบาลทำไม่ได้ดีครับ มีหลายหมวดหลายกลุ่มหลายฝ่าย
ทั้งกระทรวงคลังทั้งสำนักนายกทั้งสปคทั้งอะไรต่ออะไร
ที่จริงมาตรการที่ออกมานี้ก็เยอะนะครับแต่คนทั่วไปเนี่ย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เพราะ ไม่มีใคร ไปอธิบายกับเขา
แล้วเวลาสื่อมวลชนจะขอสัมภาษณ์ติดต่อขอสัมภาษณ์ขอคำอธิบาย
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
กเนี่ยพยายามจะใช้คำหนึ่งว่า ต้องเสริมสร้างความเข้าใจ
ต้องพยายามทำให้คนเข้าใจเออ แต่ว่านายกคนเดียวก็อธิบายไม่ไหว
ท่านต้องบอกลูกทีมของท่าน คนที่เป็นรองนายกรับผิดชอบ
คนที่เป็นรัฐมนตรีคลังคนที่มีหน้าที่อธิบาย
คนที่ทำโครงการนั้นโครงการนี้ ต้องออกมาอธิบายหน่อย
สื่อมวลชนเขาก็อยากให้ความร่วมมือ เขาอยากถาม
เขาอยากให้ออกรายการเขาอยากมาขอโฟนอินหน่อย
ว่าช่วยอธิบายหน่อยเรื่องนี้ครอบคลุมใครบ้าง
ใครบ้างได้รับใครบ้างไม่ได้รับ ถ้าได้รับจะต้องปฏิบัติยังไง
เขาอยากรู้ แต่ว่าหาคนที่จะให้คำตอบยาก
เบี่ยงกันไปโยนกันมาโยนกันมาโยนกันไป
ถามไปที่คนนี้คนนี้บอกว่าไปตอบให้ไปถามคนโน้นสิ
ถามไปที่คนโน้นเอาไปตามไปถามคนนี้สิ
ที่นายกใช้คำว่า ให้สร้างการรับรู้เรียนรู้เนี่ย
นายกต้องไปกำชับคนของท่านด้วย ไม่งั้นแล้วนี่เขาก็ไม่รู้
ว่าเขาได้รับอะไรบ้างกลุ่มศิลปินวันนี้ที่ไปเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาคงได้รับอยู่ในเขตในกรอบในข่ายของเขาแล้วล่ะ
แต่ว่าเมื่อเขาไม่รู้เขาก็ไปร้องเรียน
นี่ก็เป็นปัญหาเรื่อง การให้ข้อมูล การให้สัมภาษณ์
การให้ข้อมูลการให้ความเท็จข้อเท็จจริงในภาวะวิกฤต
ไปกันไม่เป็นจริงครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย